ด้านบนเป็นที่พักของพนักงาน
มีพนักงานเป็นชาวต่างด้าว
เจ็ดคนผู้ชายสี่คนผู้หญิงสามคน

ชั้นบนเนี่ยค่ะที่บริเวณห้องนอนไปพบศพ
ผู้ชายเป็นชาวจีนนะคะอายุห้าสิบเอ็ดปี
คาดว่าก็เป็นพนักงานที่เป็นแรงงานต่างด้าวนี่แหละ

ไม่มีใครเหลือสักคนนะคะสุดท้าย
ควบคุมตัวพนักงานที่เป็นผู้ชายที่เป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะคะ
คน สามคนนี้ก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนอีกคนนึงเห็นตำรวจบอกว่าจะกันตัวเป็นพยานนะ
ส่วนพนักงานที่เป็นต่างด้าวเหมือนกันแต่เป็นผู้หญิงอีกสามคนเนี่ย
ก็อยู่ระหว่างตามตัวมาสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ตำรวจสนวังทองหลางได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นในร้านซูกี้ในซอยรามคำแหงสามสิบเก้านะคะ
ผู้เสียชีวิตที่ถูกฟันเป็นแผลเวอะหวะทั้งตัวแล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่ด้านบนเนี่ย
ชื่อว่าในเฉินยี่ไห่สัญชาติจีนอายุห้าสิบเอ็ดปีมีแผลถูกของมีคมฟันที่คอ
ฟันที่หน้าผากที่ศีรษะที่กระดูกก็หักนะคะมือขวาถูกฟันจนเละนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
ในห้องข้าวของก็กระจัดกระจายและที่สำคัญขวดเหล้าเต็มห้องเลยแตกอยู่เต็มห้องเลย
คราบเลือดเนี่ยทั่วห้องเลยนะคะมีดปังตอที่ใช้ก่อเหตุก็ยังวางอยู่มีท่อนเหล็กอีกหนึ่งท่อน
สินของผู้ตายก็หายไปเงินสดหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทตำรวจพุ่งเป้าไปที่ลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าว
จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็คือเป็นแรงงานพม่านะคะเจ็ดคนก่อนเกิดเรื่องแรงงานกลุ่มนี้เขาตั้งวงกินเหล้ากันอยู่
ในช่วงกลางดึกอะค่ะบางส่วนเนี่ยพากันขึ้นแท็กซี่หนีไปตำรวจตามรวบตัวได้สามคนหนีไปนู่นเลยพัทยาล่าสุดวันนี้ตำรวจสน.
นายฟีกลุงชู้หรือนายเจยี่สามคนนี้ค่ะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้าน
นายเจยี่หนึ่งในผู้ต้องหาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยตั้งวงกินเหล้ากันอยู่กับนายอาชิงนายซานตี้กินเหล้ากันสามคน

ระหว่างนั้นนะคะในเฉินผู้ตายเนี่ยนะเขาเดินไปต่อว่า
แล้วแรงงานเหล่านี้อ้างว่าในเฉินไปต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและตบหน้าเขาด้วย
สาเหตุก็คือก็เขาตั้งวงกินเหล้ากันเสียงดัง
ด้วยความโมโห ในฟิกลุงชูและนายคาวเคียงวินก็เลยหยิบเหล็กที่วางอยู่
บุกไปที่ห้องแล้วก็รุมตีในเฉินจนในเฉินล้มลง
จากนั้นค่ะในซานตี้ก็เอามีดปังตอมา
ปาดคอในเฉินซ้ำอีก โอ้โห
แต่ที่ว่าผู้ตายไปตบหน้าทำร้ายเขาก่อนเนี่ยเป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าผู้ตายเขาก็ไม่มีโอกาสจะมาพูดอะไรอยู่แล้วนะคะ
ส่วนตำรวจสนวังทองหลางก็เลยบอกว่าโอ้โหพฤติกรรมขนาดนี้
แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็นำตัวไปฝากขังนะคะ
ทางครอบครัวของผู้ตายก็ติดต่อรับศพนายเฉินยี่ไห่อายุห้าสิบเอ็ดปีคนนี้ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วในเฉินเนี่ยเขามาซื้อกิจการร้านซุกี้ร้านนี้
กำลังจะเริ่มกิจการหนึ่งกันยายนนี้แล้วอีกสองวันเอง

แล้วในเฉินเนี่ยมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ยี่สิบสิงหาคมมาดูร้านตลอด
ก็รู้จักเห็นหน้าค่าตาลูกจ้างกลุ่มนี้มาตลอด
แต่ในเฉินเนี่ยก็คือไม่ค่อยชอบที่จะให้ใครมากินเหล้ามาตั้งวงดื่มเหล้าอะไรกันในร้าน
ทางครอบครัวของนายเฉินก็เลยบอกว่าเสียใจมากที่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เนี่ยค่ะไปรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ภรรยาของในเฉินนางวิไลพร เล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ไปกินอาหารที่ร้านนี้
เคยเจอลูกจ้างกลุ่มนี้แล้วก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไร
ตัวภรรยาบอกว่าอยากให้สามีอยู่บ้านกับลูกอยู่บ้านกับภรรยามากกว่า
พอมาเกิดเหตุแบบนี้รับไม่ได้เลย
อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่อโหสิกรรมให้
ส่วนลูกชายของในเฉินนายสว่างแทร่เฉินก็บอกว่า
จริงแล้วไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกที่พ่อจะมาทำกิจการร้านสุกี้ร้านนี้
เพราะเป็นห่วงเรื่องของการลงทุน
ลูกชายบอกให้เงินพ่อใช้ตลอดนะอยากจะให้พ่ออยู่สบายไม่ต้องทำงาน
แต่พ่อเนี่ยก็อยากจะทำธุรกิจทางครอบครัวไม่เคยรู้มาก่อน
พ่อเองไม่ค่อยอยากอยู่เฉยก็เลยตัดสินใจงั้นมาซื้อกิจการทำธุรกิจร้านซูกี้ก็แล้วกัน
แต่เนี่ยจะเปิดร้านจะเริ่มกิจการอยู่แล้วแท้ๆมาเกิดเหตุสลดขึ้นซะก่อน เซ้งไม่เกี่ยวกับที่บ้านผมเลยฮะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยฮะคือคุณพ่อผมล้วน ๆคือผมไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนให้เขาทำด้วยคือทุกเดือนผมให้เงินเขาอยู่แล้วผมให้เงินเขาอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไร แต่เขาอยากจะทำธุรกิจแล้วเขาก็ไปหาของเขาเองโดยที่พวกผมยังไม่รู้ผมยังเพิ่งจะรู้วัน ฮะ อ่า ครับ
ที่ผมไปส่งนั่นแหละว่าเป็นร้านนั้น อืมทางครอบครัวของในเฉินก็นำร่างของในเฉินไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ที่วัดหวั่นบุญจังหวัดปฐุมธานีแล้วก็จะมีการชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ค่ะ